คุณผู้ชมคะในเพจเฟซบุ๊คคนยะโสธรได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้ค่ะ
บอกว่ามีชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปในเพจนี้นะคะ
ภรรยาบอกว่าสามีไม่สบายป่วยอาการไม่ดีก็โทรศัพท์ไปที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
เป็นการแพทย์ฉุกเฉินบอกว่าให้มารับหน่อยจะต้องไปส่งโรงพยาบาล
โทรไปช่วงเวลาประมาณตีสี่ยี่สิบเก้านาทีของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
มีเจ้าหน้าที่รับสายแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ใช่เวลาทำการ
ติดต่อใหม่มาอีกทีเก้าโมงเช้านะแล้วก็ตัดสายไปเลยอะ
เนี่ยค่ะทีนี้ก็เลยต้องหารถไปเองครับญาติไปวิ่งหารถกัน
แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลกุฎชุมโรงพยาบาลกุฎชุมส่งต่อโรงพยาบาลยะโสธร
สุดท้ายสามีของเธอเสียชีวิตนะคะในคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเที่ยงคืนสิบห้านาที
ในเพจนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าวันนั้นเจ้าหน้าที่หนึ่งหกหกเก้าไม่ตัดสาย
ไม่บอกให้ญาติไปหารถเองก็คงไม่ตาย
คือในสิ่งที่เราได้รับรู้กันมาตลอดเนี่ยก็คือถ้ามีอะไรฉุกเฉิน
ชั่วโมง เราก็โทรไปหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหม ถูกต้อง ใช่
ในเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ใช่เพราะมันคือฉุกเฉินไง
มันต้องตลอดเวลา ไม่ได้สามารถว่าจะต้องฉุกเฉินในเวลาทำการนึกออกไหม
หรือถ้าไม่มีรถหรือมีสาเหตุจำเป็นอย่างอื่น
ก็ต้องบอกหรือประสานต่อว่าจะให้ทำยัง ไงใช่ไหม ใช่ เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางประนอมชื่นใจอายุหกสิบห้าปี
ก็กำลังจัดงานศพให้กับสามีที่บ้านนะคะที่ท่าลาดหมู่สาม
อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
สามีที่เสียชีวิตก็คือนายสมจิตชื่นใจอายุหกสิบห้าปี
เป็นโรคประจำตัวค่ะเป็นเบาหวานเป็นความดันด้วยนะคะ
ตัวภรรยานางประนอมเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังว่าก่อนจะเสียชีวิต
เวลาประมาณตีหนึ่ง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สามีเกิดอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรง
ทนไม่ไหวตีสี่ยี่สิบเก้านาทีก็เลยให้หลานอายุสิบเอ็ดโทรศัพท์ไปที่สายด่วน
หมายเลขหนึ่งหกหกเก้าเป็นสายด่วนฉุกเฉินทางการแพทย์
ตัวนางประนอมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็พูดคุยด้วยเสียงงวงเงียกลับมาค่ะ
เจ้าหน้าที่เสียงงวงเงียเลยแล้วก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาทำงาน
จะมารับได้แปดโมงเช้าถ้ารีบก็หารถอื่นไปเองแล้วกัน
นางประนอมบอกว่าโอ้ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อค่ะ
ตอนนั้นสามีก็อาการไม่ดีก็เลยไปตามหารถเอง
ได้รถกระบะของสมาชิกอบตในหมู่บ้าน
ขับไปส่งที่โรงพยาบาลกุฎชุมไปถึงตอนเวลาประมาณตีห้ากว่า
ทางโรงพยาบาลกุฎชุมเห็นอาการคนไข้แล้วบอกว่า
ไม่ดีแล้วต้องส่งต่อเพราะว่ากุฎชุมรักษาไม่น่าจะไหว
ไปโรงพยาบาลใหญ่กว่าดีกว่า ก็ไปโรงพยาบาลยโสธรครับ
โรงพยาบาลทั้งสองแห่งเขาก็รีบรักษาให้นะคะ
แต่พอเวลาเที่ยงคืนเจ็ดนาทีของคืนถัดมา
ก็คือเข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
นายสมจิตเสียชีวิตที่โรงพยาบาลยโสธร
ทางญาติบอกว่าก็พอเข้าใจแล้วค่ะ
ว่าที่นายสมจิตเสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคประจำตัวรุมร้าว
แต่สิ่งที่ติดใจก็คือทำไมบริการฉุกเฉินของรัฐ
บอกปัดคนไข้ที่อาการหนักใกล้ตายแบบนี้ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะในแพทย์ธนุษย์กล้วยเจริญพาณิชย์
รองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรพร้อมเจ้าหน้าที่
พวงหลีดไปเคารพศพนายสมจิตและเยี่ยมให้กำลังใจญาติ
แล้วก็รับฟังข้อร้องเรียนในปัญหาที่เกิดขึ้น
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
คือก็เข้าใจแหละค่ะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
แต่ที่ติดใจก็คือถ้าหนึ่งหกหกเก้าไม่บอกปัดแบบนั้น
อาจจะส่งโรงพยาบาลได้เร็วกว่านั้น
อาจจะทันอาจจะไม่เสียชีวิต
ก็เลยอยากจะให้บริการของรัฐเห็นค่าของชีวิตคนให้เหมือนกัน
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ให้

รถไม่ว่างหรือติดไปรับผู้ป่วยอื่นที่ฉุกเฉินเหมือนกัน
หรือผู้ป่วยอื่นฉุกเฉินมากกว่าหรือยังไง
ตอนนี้เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และเจ้าหน้าที่บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการต่อไป
เขาก็โพสต์ภาพนายสงบชื่นตาสาธารณสุขอำเภอเริงนกกา
ซึ่งเป็นตัวแทนของสาธารณสุขจังหวัดยะโสธรนะคะ
พร้อมด้วยหัวหน้าศูนย์แพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลกุดชุมนายชัยยนต์โสมาบุตร
มีตัวแทนมีผู้มนุยการโรงพยาบาลกุดชุมไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ก็ไปพูดคุยสอบถามกับทางญาติถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งแสดงความรับผิดชอบแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่ได้ติดใจ
ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่อยากได้ก็คือ
เจ้าหน้าที่ที่รับสายอะค่ะหนึ่งหกหกเก้าคนนั้นนะคะ
ที่พูดกับทางญาติของผู้เสียชีวิตว่าไม่ใช่เวลาทำการ
มาใหม่อีกทีตอนแปดเก้าโมงถ้ารอไม่ได้หารถไปเองแล้วตัดสายไปเนี่ยค่ะ
คนนี้เป็นใคร มาขอขมาศพได้ไหม
ทางครอบครัวบอกว่าขอแค่นี้แล้วเรื่องอื่นไม่ติดใจนะ
แล้วก็ขอแค่ว่าปรับปรุงการบริการให้ดีกว่านี้ด้วย
แต่ก็ตรวจสอบไม่น่ายากใช่ไหมเพราะว่าโดยปกติแล้วสายด่วนพวกนี้
เขาก็จะบันทึกเสียงอยู่แล้วเผื่อใครโทรมาป่วนอย่างนี้ใช่ไหม
จะได้ดำเนินคดีกันได้อย่างนี้ก็ไปตรวจสอบฟังย้อนหลังดูว่าใครเป็นคนรับสาย
ใช่แล้วพูดอย่างนั้นจริงไหมแล้วสาเหตุคืออะไร นะคะ ถูกต้อง